คุณผู้ชมครับข่าวแรกมาเริ่มดูที่เรื่องของช้างกันหน่อย
ปัญหาช้างกับคนเกิดขึ้นมายาวนานแล้วก็แก้ไขปัญหายากพอสมควร
ล่าสุดนะครับที่บึงการหลายหน่วยงานครับร่วมกันทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งชุมชนนั้น
ผลักดันช้างป่ากลับเข้าป่าไปครับหลังจากที่พัดหลงฝูงไปหากินในพื้นที่ของชาวบ้าน
หลังช้างป่างาเดียวครับไปลงไปเล่นน้ำที่บริเวณบึงโขงหลง
ตรงข้ามกับบ้านเจริญศุกร์หมู่สิบสองตำบลโศกกาม

โดยลงไปในทุ่งบัวแดงแล้วก็เดินผ่านทุ่งนาของชาวบ้านเข้าไปยังสวนยางพารา
ช้างป่าตัวนี้ให้ออกจากป่าหลังวัดซึ่งเป็นเขตชุมชนครับ
ซึ่งอยู่ห่างจากตัวหมู่บ้านเพียง๑๐๐เมตรเท่านั้น
โดยเจ้าหน้าที่ต้องเร่งผลักดันช้างกลับเข้าป่าไปอย่างเร็วที่สุดนะครับ
เพราะเกรงว่าจะเป็นอันตรายกับประชาชน
ปฏิบัติการครั้งนี้ใช้เวลากว่าห้าชั่วโมงครับ
ช้างป่าจึงออกจากบริเวณดังกล่าว
เดินหายเข้าไปในป่าสวนยางพาราของชาวบ้าน
จากนั้นนายทวีปคำแพงเมืองหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูวัว
ก็จัดชุดติดตามช้างป่าและชุดเคลื่อนที่เร็วกว่า สามสิบ นาย

ให้กลับเข้าไปขึ้นเขาอย่างต่อเนื่องครับ
พร้อมประสานไปยังผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้าน
ประกาศเตือนชาวบ้านที่ออกไปทำการเกษตรตามหัวไร่ปลายนาให้ระวังนะครับ
หากพบเห็นช้างป่าให้รีบออกห่าง
แล้วก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูวัวสายด่วน หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
อย่างที่เราเคยนำเสนอไปเวลาไปเจอช้างป่า
อย่าไปส่งเสียงดังใส่เขา อย่าเปิดไฟสูงใส่เขา
อย่าไปบีบแตร่ใส่เขาเดี๋ยวเขาจะแตกตื่นแล้วก็กลับมาทำร้ายเราได้เหมือนกัน